แฟนแฟนแบตมินตันนะครับก็คงต้องช่วยเชียร์ทีมชาติไทย
กับการแข่งขันโทมัสอูเบอร์คัพครับ เป็นการแข่งขันนะครับ
แบดมินตันทีมชายและก็ทีมหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ เมื่อวานนี้ครับมีพิธีการในการจับสลาก
แบ่งกลุ่มนะครับการแข่งขันโดยมีคุณหญิงปัธมาลีสวัสตระกูลนายกสมาคมกีฬาแบดมินตัน
ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันเป็นประธานในพิธีจับสลากครับ
ก็แบ่งสายออกมามีดังนี้นะครับประเภททีมหญิงครับอูเบอร์ครับ
เกาหลีใต้เดนมารัสเซียแล้วก็มอริเชียสนะครับ
ทีมชายกันบ้างครับในรายการโทมัสครับนะครับ
อยู่กับมาเลเซียรัสเซียและแอลเจรียครับ
รายการนี้เน้นย้ำนะครับทั้งทีมชายทีมหญิง
จะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
เป็นรายการใหญ่นะครับอยากให้แฟนกีฬาที่ไม่ใช่แฟนแบตมินตัน
ช่วยกันเข้าไปชมให้กำลังใจทีมชาติไทยกันด้วย
อย่าลืมนะครับเน้นย้ำว่าวันอาทิตย์นี้
ถ้าไม่มีที่ไหนนะครับที่คิดว่าจะต้องไปดูกีฬา
หรือว่าเดินทางไปที่ราชมังคลากีฬาสถาน